ฟอร์มจริงนะถนนเจ็ดชั่วโคตรเนี่ย พระรามสองเนี่ย
เพิ่มคำว่ามรณะเข้าไปอีกก็ได้
พระเสาอีกแล้วทำไมถึงอีกแล้วอะ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่อะไรมันหล่นลงมา ใส่รถ
แล้วรถกระบะลอยขึ้นทั้งคัน
หนึ่ง สองน้ำ ปูน น้ำปูนปุ้ยเพิ่ง น้ำ ปูน
น้ำปูนไม่ใช่น้ำปูนเคี้ยวหมาก
น้ำปูนก่อสร้างเนี่ย
เป็นเม็ดอย่างนี้เลยแล้วถ้าออกนะ

แผ่นปูนสะพานกลับรถน่ะมันพังอยู่แล้ว
ระหว่างซ่อมแซมทับลงมา
เสียชีวิตไปสองคนครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วแกก็พูดบอกว่า ถ้าเลือก ด้วยแล้วอะ ก็อยากทำอะไร ดูแลเขา อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ กรี๊ดกันทั้งรถ เพราะว่าเป็นห่วงรถคันหน้า
แผ่นปูนนะคุณผู้ชม แล้วรถติดติดด้วยนะพี่เบิร์ต
รถติดคือมันสามารถโดนคันไหนก็ได้เลย
ถูกต้องเมื่อวานนี้เขาแชร์กันเพจจอสอร้อยนะรถติดบนถนนพระรามสอง
ต่อเนื่องกันยาวยี่สิบสองกิโลเมตรคุณผู้ชมส่วนหนึ่งมาจากเรื่องนี้ด้วย
กล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้แผ่นปูนขอบสะพานกับรถที่อยู่ระหว่างการซ่อมแซม
มันพังถล่มลงมาครับท่ามท่ามกลางความตกใจของคนที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถ
ของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมนะฮะโอ้โหบนถนนพระรามสอง
กิโลเมตรที่สามสิบสี่หน้าโรงพยาบาลวิพารามตะบนบางกระเจ้า
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อยู่ใต้สะพานกลับรถพอดีพอดีเลย ไปพบรถเก๋งเชฟโรเลตครับ ครับ
สีเงิน ทะเบียนชอช้างทอทง หกสองเจ็ดหนึ่ง
กรุงเทพมหานครนะครับถูกแผ่นปูนเนี่ย
ตรงนั้นน่ะยาวเป็นสิบเมตรได้อะประมาณสิบเมตรแล้วกัน
แต่น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักห้าตันครับคุณผู้ชม
น้ำหนักห้าตันหล่นมาทับรถทั้งคันเลยตัวรถเกือบขาดนะครับ
ผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับเสียชีวิตนะครับอยู่ในรถเลยแล้วก็กู้ภัย
ใช้อุปกรณ์ตัดทางนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากรถเก๋งใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
ได้รับบาดเจ็บแล้วครับ ห่างออกไปเล็กน้อยไปเจอรถกระบะ
อีซูซูดีแมคทะเบียนสามทอผู้เท่าทอทงห้าเก้าสี่ศูนย์
กรุงเทพมหานครด้านหน้ารถเนี่ยถูกแผ่นปูนทับ
คนขับกับคนที่มานั่งในรถห้าชีวิตนะฮะปลอดภัยครับ
โอ้โหนอกจากนี้ยังมีรถบรรทุกน้ำมันดีเซลครับได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
ถังน้ำมันโดนปูนหล่นทับน่ะบุบเลยอะเนี่ยครับคันนี้
เพราะดีนะครับตอนนั้นเนี่ยรถบรรทุกน้ำมันเพิ่งกลับมาจากส่งน้ำมัน
ฉะนั้นอาจจะเกิดอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้ดอม
คือในถังเนี่ยน้ำมันมันโดนถ่ายออกไปหมดแล้วใช่
อกจากนี้ยังมีคนงานที่กำลังทำงานซ่อมแซมอยู่บนสะพานกลับรถนั่นแหละ
คุณผู้ชมรู้ไหมทำไมตกลงมาพร้อมกับแผ่นปูนเลย
บาดเจ็บสาหัสอีกสองคนผมบอกแล้วไง
พระรามสองเจ็ดชั่วโคตรมรณะนี่เพิ่มมรณะไปด้วย
โอ้โหไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งศพนะฮะ
จากเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพครับ
ในที่เกิดเหตุหนึ่งศพแล้วก็ที่โรงพยาบาลหนึ่งศพนะครับ
ผมอ่านไป ผู้ได้รับบาดเจ็บมีสองคนฮะ
พ่อแม่ของผู้หญิงที่เสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือวินาทีที่มาถึงที่เกิดเหตุครับ
เข้ามานะ

จะเกิดจากความประมาทความช่วย

บอกว่าตอนนั้นเธอมากับครอบครัว

ถ้าเสียหายไม่ได้แช่งนะแต่ถ้าเกิดเคราะห์ร้ายขึ้นมานะ
คันนี้มีเด็กผู้ใหญ่รวมห้าคนคุณผู้ชมลองคิดดู

ไปขายของเล่นที่วัดจุลามณีมาจังหวัดสมุทรสงคราม
ตลอดทางขับรถกลับมาฝนตกครับ
รถก็มาช้าช้าชะลอตัวใช่ไหม
กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุแผ่นปูนมันหล่นมาทับใส่นะฮะ
รถเก๋งกับรถของเธอเคราะห์ดีนะครับ

คนในรถทั้งหมดห้าชีวิตปลอดภัยครับ
คือคานอะ แล้วรถมันติดกันรถมันแบบฝนมันตกถนนมันอย่างเงี้ยแล้วแป๊บเดียวไอ้ปูนน่ะมันก็หล่นลงมาทับค่ะ เรามองเห็นไหมหรือว่า
มองไม่เห็นเลยค่ะเห็นอีกทีตอนฟันลุกหมดแล้วค่ะ
มาแบบไอ้นี่ทับลงมาเลยค่ะเร็วไหมเราจะขี่มาชะลอชะลอถ้าเกิดเร็วอะคงจะแบนแน่
มีของดีติดตัวไหม มีอะไรติดตัวบ้าง หนูมีพวกแก
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ถ้ามาเร็วกว่านี้แบนแน่ ห้าชีวิต อืม
โอ้โหท่านแม่เคราะห์ดีจริง

คือเอารถที่ได้รับความเสียหายออกแผ่นปูนออก
จากนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ

ว่าสามารถเปิดให้เดินรถได้หรือเปล่าเพราะอะไร
เดี๋ยวรถมันวิ่งข้างล่างสะเทือน
สะเทือนแล้วข้างบนมันจะลงมาทับเพิ่มหรือเปล่า

สำหรับสะพานกลับรถแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
มีรายงานว่าเคยเกิดอุบัติเหตุรถน้ำมัน
รถบรรทุกน้ำมันสิบแปดล้อพลิกคว่ำ

ไฟมันไหม้นะครับแล้วก็มีรถบรรทุกสิบล้อที่อยู่ข้างล่างเนี่ย

นะครับหรือเมื่อสิบแปดปีก่อน
ทำให้พื้นสะพานมันได้รับความเสียหายครับ
ซ่อมแซมสะพานมาแล้วครั้งหนึ่ง
หลังจากสะพานมีสภาพชำรุดบ่อยครั้ง

มันไม่ดีตั้งแต่ครั้งที่เกิดไฟไหม้เมื่อสิบแปดปีก่อนแล้วหรือเปล่า

เขาใช้คำว่าปรับปรุงซ่อมแซมแบบถาวรนะ
กรมทางหลวงใช้คำแบบนี้ ซ่อมแซมปรับปรุงแบบถาวร ใช้งบประมาณไปสามล้านบาท ถาวร
มีกำหนดแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ใช่ แล้วคือแต่คือพังมาแบบนี้เนี่ยนะ ปลายเดือนนี้แล้ว

การแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณผู้ชมฮะ
บนถนนที่เราก็รู้กันอยู่ว่ามีการจราจรติดขัด
มีจำนวนปริมาณรถหนาแน่น
เราไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
ยิ่งช่วงเป็นหลังหยุดยาวอะ คนเดินทางเอ อ สี่วัน คน เดินทางเยอะ
กำลังกลับเข้ากรุงเทพ รถมาเลยติดติดแบบนั้นนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะไม่รู้เลยนะว่าคันไหนจะซวยนะ ดอมว่าไง
เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวจากทนายรณรงค์ว่ายังไง ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ
คุณผู้ชมก็เพิ่งจะโพสต์เลยนะให้ความเห็นว่า
ใครจะเป็นนายกก็ตามเนี่ย เรื่องนี้ต้องได้รับการแก้ไขครับ ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าปัญหาที่มันเกิดกับโครงการก่อสร้าง ดูรถดิดูรถดิ
เออ บี้ไปเลย มันเหลือแต่ท้ายรถอะโอ้โห ผมสงสารเขาจังเลยอะ
ทนายรณรงค์บอกว่าไอ้โครงการก่อสร้างของรัฐแบบนี้ มันทำให้
คนที่ต้องใช้ชีวิตประจำวัน ขาดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลยอะอืม ใช่
แล้วก็ให้ข้อมูลทางกฎหมายมาด้วยว่า คือเจ้าของรถกับผู้โดยสารน่ะ
สามารถจะเรียกค่าเสียหายได้ตามกฎหมายแพ่ง มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ครับ อืม
ส่วนคนจ่ายก็อาจจะเป็นกรมทางหลวงหรือไม่ก็ผู้รับเหมา แต่ทีนี้เนี่ย ค่ะ
ทางอาญาครับโทษหนักสูงสุดก็คือคนควบคุมงาน
คนควบคุมงานเนี่ยอาจจะโดนดำเนินคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหนึ่ง คือโทษจำคุก สิบ ปี
แล้วก็ปรับสองแสนหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ
ก็แค่เปลี่ยนคนคุมงาน แล้วไอ้โครงการนี้
โครงการที่ก่อสร้างทางกลับรถเนี่ยมันก็จะยังดำเนินต่อไป อืม ค่ะ
ผมว่าระดับอธิบดีอาจจะเอาไม่อยู่เรียกร้องไปถึงรัฐมนตรีเลยครับ
มีกี่โครงการบนถนนพระรามสองมีกี่ผู้รับเหมา
เอาเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนนะแล้วป้องกันกันเลยนะ
อย่าให้เกิดอีกนะพระรามสองไม่อยากอ่านแล้วนะ ใช่
สองสัปดาห์นี้อ่านมาสามอันแล้วนะ อย่าให้ถึงขั้นกับว่า
ชาวบ้านเนี่ยเวลาก่อนออกจากบ้านต้องตรวจดวงชะตาเลยว่าจะไปพระรามสองแล้ วจะซวยไหมอะอ๋อ
โอ้โหนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ
เดี๋ยววันนี้รอดูรัฐมนตรีเขาว่าไง
เรื่องใหญ่มาก เรื่องใหญ่มากจริง อืม